ตามกันต่อนะคะความคืบหน้าค่ะในส่วนของคดีสารวัตรสิวนะคะที่ถูกยิงเสียชีวิตที่นครปฐมแล้วก็มีตำรวจอีกหนึ่งนายที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ภายในงานมีแต่ตำรวจทั้งนั้นเลยยี่สิบกว่านายแต่ปล่อยให้คนร้ายหลบหนีไปแล้วก็ปล่อยให้มีการทำลายหลักฐาน
น่องมือยิงถูกวิสามันไปแล้วเหลือกำนันนกนะคะกำนันนกเข้ามอบตัวแต่ยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาตอนนี้คดีนี้ถูกโอนมาที่ส่วนกลางก็คือที่กองปราบนะคะ
ล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะกำนันนกได้มีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาคุณผู้ชมลองสังเกตสีหน้าเขาหน่อยนะคะ
ก็ไม่ตอบคำถาม อะไรไม่ พูดยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ไม่พูด เลยครับ ก้มหน้าอย่างเดียวเลย
เครียดไหม นิ่ง ไม่ส่ายหัวไม่พยักหน้าไม่อะไรเลยสักอย่างหนึ่ง ไมค์ไทยรัฐเนี่ยไม่พูด

นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบ
มาที่อาคารห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาเพื่อนำตัวกำนันนกหรือนายประวีนจันคล้าย
ไปขออำนาจสารอาญารัชดาพิเศษฝากขังผลัดแรก
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่าพฤติการมีความรุนแรง
และด้วยอิทธิพลเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
หลังถูกออกหมายจับข้อหาใช้ให้ผู้อื่น
กระทำความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่นนะคะ
เจ้าหน้าที่นำตัวกำนันนกออกมาขึ้นรถ
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปก็คือ
ดูเหมือนจะอิดโรยไม่ค่อยกินอะไรด้วยใช่ไหมคะ
สีหน้าเคร่งเครียดเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่นะ
เป็นสีฟ้าใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
เดินก้มหน้าตลอดเวลาไม่ตอบคำถามอะไร
นักข่าวเหมือนเดิมก็ยังไม่ได้ตอบอะไร

ทีนี้พอเจ้าหน้าที่กองปราบนำตัวกำนันนกขึ้นรถตู้
สังเกตเห็นได้ชัดมากกว่าเมื่อกี้อีกนะน้องคิง
จะเห็นหน้าชัดกว่า เพราะว่าเนี่ยนักข่าวประกบรถเลยเห็นไหมคะ
จะประชิดได้ใกล้ตัวมากกว่าเครียดหนักกว่าเดิม ครับ
น้ำตาคลอด้วยตาแดงเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลา
คุณผู้ชมคะในคำร้องฝากขัง
ระบุว่าพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ
เนื่องจากต้องสอบพยานอีกสามสิบปาก
รอผลการตรวจพิสูจน์ของกลาง
รอผลการตรวจลายนิ้วมือและประวัติการต้องโทษของผู้ต้องหา
ด้วยความจำเป็นนี้ก็เลยขอหมายขังผู้ต้องหาเอาไว้ก่อนระหว่างการสอบสวนสิบสองวัน
ตั้งแต่วันที่เก้าถึงยี่สิบกันยายนนี้นะคะ
และแน่นอนท้ายคำร้องขอคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่าผู้ต้องหาเป็นกำนันตำบลตากล้องอำเภอเมืองนครปฐมมานานเก้าปี
ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานปกครองมีอำนาจหน้าที่จับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้ด้วย
และมีอำนาจสืบสวนเฉพาะในเขตพื้นที่ของตน
แต่กลับกระทำตนเป็นผู้มีอิทธิพล
และมีความสนิทสนมกับตำรวจในหลายพื้นที่
สามารถโน้มน้าวชักชวนให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่และระดับต่าง
ข้าราชการอื่นมาร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์

แล้วก็สนิทสนมกับนักการเมืองท้องถิ่นและนักการเมืองระดับชาติ

ขอให้ผู้เสียชีวิตย้ายข้าราชการตำรวจที่รู้จัก
เมื่อไม่ได้รับการตอบสนองจึงมีพฤติกรรมอุกอาจ
ใช้ให้ผู้อื่นยิงตำรวจให้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ถูกยิงต่อหน้าตำรวจอีกหลายนาย
นี่คือพฤติกรรมที่อุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
หลังเกิดเหตุยังได้มีคำสั่งให้ทำลายพยานหลักฐาน
คราบเลือดเก็บปลอกกระสุนปืน
ถอดเซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิดและหลบหนี
สูงสุดก็คือเหมือนถึงขั้นตลอดชีวิตนะคะ
แล้วก็โทษหนักกว่านั้นก็คือถึงขั้นประหารชีวิตได้เลย
ทนายความของกำนันนกก็ต้องเรียกเป็นอดีตกำนันแล้วสิเนอะ

คำสั่งออกมาแล้วอดีตกำนันนก
ทนายความก็คือทนายชาวแก่นสวาสตร์
ทนายความบอกว่าวันนี้ไม่มีการยื่นประกันตัวนะคะ
เพราะเจ้าตัวไม่ประสงค์จะขอประกัน
ไม่มีความพยายามจะขอประกันตัวไม่อยากไม่อยากประกัน
อ๋อเหรอฮะ ไม่รู้เพราะอะไร อืม ไม่รู้เพราะอะไร
ทนายความก็ไม่บอกว่าทำไมกำนันนกถึง

เจ้าตัวก็ไม่ได้บอกเหตุผลด้วย อืม

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากช่วงประมาณสามทุ่มหกกันยายนที่ผ่านมา
แล้วมีตำรวจโดนยิงตายหนึ่งนายเจ็บอีกหนึ่งนายเนี่ยนะฮะ
การตายของสารวัตรสิวนั้นสำนวนหลักเนี่ย
อยู่ภายใต้การรับผิดชอบดูแลของกองปราบที่พี่มิวเล่าไป
ในขณะที่อีกหนึ่งสำนวนนะครับนั่นก็คือ
ตำรวจที่ไปร่วมงานในคืนนั้นเนี่ยยี่สิบกว่านาย
ทำไมปล่อยให้คนร้ายหนีไปได้ ทำไมปล่อยให้กล้องวงจรปิดถูกถอด ค่ะ
มีการล้างคราบเลือดอะไรต่างแล้วปืนเห็นบอกว่าถูกนำไปฝังดินด้วย
อันนี้เป็นสำนวนที่อยู่ภายใต้การรับผิดชอบของ
ตำรวจภูทรนครปฐมนะฮะว่าจะเกี่ยวข้องกับการละเว้น
การปฏิบัติหน้าที่ผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด หรือไม่
ล่าสุดครับหลังจากที่พันตำรวจเอกเขมรินพิษสมัยครับ
ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี
เป็นทีมงานของรองโจ๊กครับ ทีมงานของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็รับผิดชอบช่วยเหลือ
ในเรื่องเกี่ยวกับการสอบสวนสืบสวนแล้วก็ขยายผลนะครับ
เรียกตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์คืนนั้น ยี่สิบห้า นายและพลเรือน
ที่อยู่ในค่ำคืนดังกล่าวมาสอบปากคำ
แล้วมีรายงานว่าตำรวจเตรียมยื่นขออำนาจสารอนุมัติ
หมายจับผู้เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของสารวัตรสิว
เมื่อคืนวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา
ได้รับรายงานว่าเป็นตำรวจสี่นายนะครับ
โดยเป็นตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงบ้านกำนันนก
แต่ยังไม่ชัดเจนเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่และความผิด
ว่าเกี่ยวข้องกับส่วนไหนอย่างไร
ก่อนที่ล่าสุดครับที่เห็นหน้าจอ
รายงานด่วนล่าสุดพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
บอกว่าสารอนุมัติออกหมายจับตำรวจทางหลวงสี่นายนะครับ
ตำรวจทางหลวงสี่นายนี้เป็นตำรวจชั้นประทวนทั้งหมด
ที่มีส่วนช่วยเหลือผู้ต้องหาในการหลบหนีครับ

อนุมัติหมายจับสี่ตำรวจทางหลวงแล้ว
และระหว่างที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เรียกสอบปากคำพยานและตำรวจที่อยู่ในคืนที่เกิดเหตุครับ
พี่มิ้วคุณผู้ชมครับถ้าเราย้อนกลับไปดูบรรยากาศ
ตอนที่เขากำลังเร่งสอบกันอยู่นั้นนะครับ
มีคนคนหนึ่งปรากฏตัวมาจากไหนไม่รู้ฮะ
มาส่งเสียงโหกเวกโวยวายเสียงดังเลย
พอเพ่งดีดูดีผู้ชายคนนี้
วันนี้ใส่แว่นตาดำใส่หมวกสีดำห้อยลูกประคำ

ศึกแล้วนี่ศึกเรียบร้อย ศึกแล้วครับนี่คือเคร้อยล้านวันนี้มาตะโกนเย้ยวเย้ยวเย้ยวเย้ยวด่าคนนั้นด่าคนนี้โดยเฉพาะบิ๊กโจ๊กนี่โดนพุ่งเป้าหนักมากดูบรรยากาศหน่อยครับ โดนไหม เขาถูกยิง บิ๊กโจ๊กมันบ้า ไม่มีหรอกยี่สิบเอ็ดคนมึงจะเอาทีเดียวยี่สิบเอ็ดคนมึงต้องเอาใคร
ต้องเอาน้องศิวกรรอดก่อนใช่ไหม

ไปทำอะไรที่อินเดียไปตกปลา
ปีก็ไม่ยอมกลับ ตกปลาอยู่กลางมหาสมุทร
มันต้องเป็นบริบทแบบนั้นไหม

ของจริงแบบไหนแบบพี่แจ๊ด

สิบก็รุ่นเดียวกัน แต่ถ้า ห้าสิบสอง ตั้งแต่ ห้าสิบสอง รุ่นน้องกูหมด สนิทใคร สนิททุกคน สนิทกับเรา สนิทกับเรา สนิทกับเรา สนิทกับเรา สนิทกับทุกคน แล้วสนิทกันไหมสนิทกันไหมคะ
นักข่าวพยายามถามเจ้าตัวก็ตอบคำถามทุกคำถามเลยนะฮะ

ถามว่าสนิทไหมสนิทกับเราสนิทกับเราสนิทกับทุกคน
คำถามคือสนิทกับสารวัตรสิวหรือเปล่า
เอาพูดตรงเกี่ยวอะไรมาทำไมเนี่ย
ก็อ้างว่าเนี่ยสารวัตรสิวเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นเดียวกับลูก

แล้วก็ตำหนิติติงถึงบิ๊กโจ๊ก
แล้วก็พูดถึงเรื่องการตกปลากลางมหาสมุทร
หลังจากนั้นเปลี่ยนเรื่องไปพูดเรื่องยาเสพติดด้วย
คนงงไม่ต่างกับที่พี่มิ้วผมและคุณผู้ชมก็งงครับ
คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนาทีความวุ่นวายหน้าห้องประชุมเสสเวช
สำนักงานตำรวจภูทรภาคเจ็ดตัวเมืองนครปฐมนะฮะ
เคร้อยร้านครับมาโวยวายการทำงานของตำรวจ
หนิการทำงานของรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองพบตรที่ตั้งกรรมการสอบสวนตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาก็แสดงความเห็นใจที่สูญเสียตำรวจน้ำดีคือสารวัตรสิวเนี่ยนะฮะ
โดยบอกว่าขณะเกิดเหตุตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ต้องรีบพาสารวัตรสิวไปส่งโรงพยาบาลสิ
ทำไมถึงไม่ได้รีบควบคุมตัวคนร้ายล่ะ
หากตำรวจเหล่านั้นถูกตั้งกรรมการสอบและให้ออกจากราชการ
ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนตามไปด้วย
เคร้อยล้านส่งเสียงตะโกนโหกเวก
ตะโกนจับใจความได้บ้างไม่ได้บ้าง
เน้นเนื้อหาสาระสำคัญไปที่บิ๊กโจ๊ก

ตำรวจร้อยเวรสพมนครปฐมที่ดูแลความเรียบร้อย
สุดท้าย ขอเชิญตัวเคร้อยล้านออกจากอาคารหน้าห้องประชุมแห่งนี้
และเขาก็ขับรถยนต์ส่วนตัวเดินทางออกจากสำนักงานตำรวจภูธรภาคเจ็ดไป